คุณผู้ชมครับดูความคืบหน้าความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่หน่อยกันแล้วกัน
วันนี้เก้าสิบแปดวันแล้วนะ ใช่
วันที่เกิดขึ้นนะครับคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่บ้านกกอกตะมนต์กกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ

พฤษภาคมพบเป็นศพที่ภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้าน
คุณแม่บอกว่าไม่แน่ใจว่าลูกสาวจะเสียชีวิตวันไหน
ก็เลยขอนับตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคมก็แล้วกัน
เดี๋ยวสิบเก้าพฤษภาคมนี้ก็ครบหนึ่งร้อยวันแล้วนะครับ
ก่อนที่จะไปดูความคืบหน้าความเคลื่อนไหวต่างดูตรงนี้ก่อน
นี่ครับนี่นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่
วันนี้ก็ไปสองวัดไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดอายุครบสี่สิบสี่ปี
ก็ไปกับป้าแตนภรรยานะฮะไปตั้งแต่เช้านะครับ
นี่ฮะลุงพลนะครับซึ่งก็ถูกสงสัยนะถูกสงสัยนะ

คุณแม่น้องชมพู่ก็ถามเรื่องเงื่อนเวลาช่วงเวลาต่างวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ที่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลุงพลยังไม่เคลียร์ว่าหายไปไหนอย่างไร
ลุงพลนี่เป็นวัดถ้ำภูผาแอกนะครับ
นำชุดสังกฐานแล้วก็สำหรับอาหาร ไปถวายพระนะครับ
อันนี้วัดภูหลวงนะครับวัดภูหลวงนะฮะ
ก็ไปถวายพระเหมือนกับทุกปีแล้วครับที่ไปนะครับ
ไปแต่เช้าตรู่เลยนะฮะวัดภูหลวงที่บ้านกกอก
แล้วก็ไปต่อที่วัดถ้ำภูผาแอก
นำชุดสังกฐานแล้วก็สำหรับอาหารไปถวายพระ
ที่วัดภูหลวงเนี่ย ไปตั้งแต่เช้าแล้วก็ไปต่อวัดถ้ำภูผาแอกนะครับ
ก็ไป ภูผาแอกนี่ก็มีพระอาจารย์บุญมานะครับ
แล้วก็พระลูกวัดสามรูปนำเสื้อผ้าเด็กรองเท้ารถแบ็คโฮของเล่นเด็ก
ทำพิธีบังสุกุลให้กับน้องชมพู่ด้วย
ลุงพลบอกว่าวันเกิดปีนี้ก็เหมือนกับทุกปีนะครับ
ลุงพลกับป้าแตนจะไปทำบุญไปถวายสังขทานที่วัด
จะแตกต่างกันก็คือปีนี้ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่หลานสาวด้วย
ลุงพลบอกว่าสิ่งที่พิเศษที่สุดในปีนี้ก็น่าจะเป็นการที่มีคนใจดี
บริจาคเงินส่งข้าวของวัสดุก่อสร้างต่างมาสร้างบ้านให้
แล้วก็ยังมอบเฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้ให้อีกต่างเยอะแยะไปหมด
ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะได้สิ่งเหล่านี้นะครับขณะเดียวกันป้าแตนบอกว่าวันนี้ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับลุงพลนะครับ
ไม่ได้อวยพรอะไรเป็นพิเศษนอกจากขอให้ลุงพลเนี่ยเป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดี
เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีแบบนี้ต่อไปก็สัญญาว่าจะสู้ไปด้วยกันต่อไป
ส่วนที่บ้านของลุงพลวันนี้นะครับก็มีคนเดินทางมาหาเหมือนกับทุกวัน
บ้านของลุงพลเนี่ยยิ่งวันนี้คนบอกโอ้โหวันนี้วันเกิดลุงพลก็เลยอยากจะมาอวยพรกันมาให้กำลังใจ
แต่ปรากฏว่ามาถึงก็ก็เจอแต่บ้านฮะปิดล็อกกุญแจเพราะว่าลุงพลกับป้าแตนไม่อยู่นะครับ
ทำบุญเสร็จที่วัดตอนเช้าก็ไม่ได้เข้าบ้านเลยนะฮะ ออกไปตระเวนทำบุญในที่ต่างๆเลยนะครับ
ชาวบ้านมาจากหลายจังหวัดก็เลยไม่ได้เจอนี่ฮะ คล้องล็อกกุญแจแบบนี้ มีชาวบ้านคนหนึ่งมาจากอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบอกว่าตั้งใจมาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตน

ค่ะตั้งใจมาวันนี้ค่ะ

หงอยเลย ไม่เจอ

ฝากบอกแม่น้องชมพู่ด้วยค่ะ

มาจากพระประแดงสมุทรปราการ

ตั้งใจมาหาลุงพลแต่ไม่เจอ

บอกว่าตามข่าวเรื่องน้องชมพู่มานาน

พูดอะไรออกมาเนี่ยพูดจากใจอะไรอย่างนี้นะครับ
เป็นคนซื่อจริงใจก็เลยอยากมาให้กำลังใจนะครับ
แต่ที่เขามาให้กำลังใจวันนี้เนี่ยเขาก็บอกกับตินะ
บอกว่าเออนิติก็ต้องฝากด้วยว่าให้กำลังใจตรงนี้เนี่ย
ไม่เกี่ยวกับคดีนะ คือลุงพลจะ ถูกสงสัยไม่ถูกสงสัยคดีที่สุดแล้วจะออกมายังไง
ใครคือคนร้ายตัวจริงอะไรยังไงเนี่ยเขาก็ไม่รู้
ค่ะ เอาเป็นว่าเขาดูข่าวแล้วเนี่ยเขาอยากมาให้กำลังใจลุงพลก็เท่านั้นแหละอืม อยากเจอลุงพลมาก มาให้กำลังใจก็เห็นว่าเป็นวันเกิดนะพอดีมาทำธุระอยู่ที่กุชินารายณ์ แฟนบอกว่าเลยมาบ้านลุงพลหน่อยเป็นกำลังใจ เลย จะมา happy birthday แก ครับผม ครับผม แต่ไม่ไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยวฝาก เราก็เตรียมของขวัญมาให้เขาด้วยนะ
กระบวนการตัวอื่นแล้วแต่ทางกระบวนการของกฎหมายเขา
ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะที่ฝากไว้เดี๋ยวลุงพลกลับมาบ้านเดี๋ยวคุณกิติคุณกิติศักดิ์ใช่ไหม
พี่เขาตกศักดิ์ไปตัวหนึ่งเดี๋ยวคุณกิติศักดิ์เขาส่งให้ถึงมือเรียบร้อย
ไม่ต้องห่วงนะฮะทีนี้เอ๊ะลุงพลวันนี้ไม่กลับมาบ้านเลย
พอไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดตอนเช้าแล้วเนี่ย
ไปไหนก็ไม่รู้นะฮะก็มีหลายคนที่มาหาที่บ้าน
สอบถามถามไปนะครับก็เลยได้ทราบมาว่าอ๋อ
คนใจดีที่เขาช่วยเหลือสร้างบ้านให้กับลุงพลน่ะ
อุปกรณ์ก่อสร้างอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ช่างเชิงส่งมาสร้างให้หมดจนบ้านเสร็จแล้วเนี่ย
วันนี้เขาพาไปเลี้ยงฉลองวันเกิดให้
ที่โรงแรมที่ตัวจังหวัดมุกดาหารค่ะ
เขาไปเลี้ยงงานวันเกิดกันวันนี้ ป่านนี้ก็คงเลี้ยงกันอยู่มั้ง
ยังเลี้ยงอยู่เหรอคะก็ไม่รู้เหมือนกันอะเลี้ยงวันเกิดอะ
ก็วันเกิดแหละ ค่ะ ไม่กลับบ้านเลยตอนนี้ ครับ
แต่เมื่อเป็นสิทธิ์ของเขานะเขาจะไปเลี้ยงวันเกิดอะไรที่ไหนยังไง ใช่ใช่
เราแค่บอกเผื่อแฟนคลับเข้าไปแล้วไม่เจอ ใช่ก็ต้องบอกความเคลื่อนไหวนิดนึงแหละ
เพราะวันนี้วันเกิดลุงพลจริงจริงนะคะส่วนที่บ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่ค่ะ
คนก็ไปให้กำลังใจนะคะเพราะว่าใกล้ถึงวันทำบุญครบร้อยวันแล้วนะคะ
พุธสิบเก้าสิงหาคมนี้ก็จะทำบุญร้อยวันให้กับน้องชมพู่
ก็มีคนไปมอบเงินเพื่อที่จะร่วมทำบุญน่ะนะคะนายนัทพลแก่นทองชาวจังหวัดนทบุรี
ทำงานอยู่ในโรงงานผลิตอุปกรณ์สแตนเลสนะคะก็ไปให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องชมพู่
ไปช่วยหาอุปกรณ์ที่เป็นสแตนเลสต่อเติมบ้านเช่นหน้าต่างลูกกรงต่างนะคะ
ก็จะไปคุยกับเท่าแก่ของโรงงานว่าจะช่วยได้มากน้อยขนาดไหน
ดูความเป็นไปได้อีกทีหนึ่ง เพราะงานจะเป็นงานไม้ไงของคุณแม่
อันนี้เดี๋ยวเสนอทางเฮียแล้วเดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีหนึ่ง
บางคนคิดว่าปัญหาของตัวเองใหญ่แล้วพอมาเทียบกับของคุณแม่ของคุณพ่อเนี่ย
บางทีอาจปัญหาเราอาจจะเล็กลงไปเลยก็ได้
มีสังขทานเจ็ดชุดขนมแก้วแก้วพลาสติกถ้วยจานกระดาษน้ำอัดลมน้ำมันกระดาษทิชชู่เนื้อสัตว์
พรุ่งนี้นิมนต์พระเจ็ดรูปจากวัดถ้ำภูผาแอกสี่รูปจากวัดภูหลวงอีกสามรูปค่ะ
ส่วนของที่เตรียมทำบุญให้น้องชมพู่ก็มีชุดสีขาวชุดสีชมพู
ทั้งสองชุดนี้มีคนใจดีซื้อมาให้เพื่อทำบุญให้น้องชมพู่นะคะ
นี่ค่ะที่คุณแม่ถืออยู่สองชุดนี้แล้วก็มีรองเท้าเด็กอีกหนึ่งคู่
รองเท้าเนี่ยแม่ของน้องชมพู่ซื้อมาเองเพื่อมาทำบุญให้น้องนะคะ
ก็ที่เลือกรองเท้าคู่นี้เพราะน้องชมพู่เป็นคนขี้เล่น
ก็เลือกลายที่แบบกวนนิดนิดน้องชมพู่ชอบใส่รองเท้าแบบไม่ได้หุ้มส้นนะคะ
เพราะว่าอยากใส่แบบเปิดแบบนี้เดินสบาย
คุณแม่ซื้อยาทาเล็บทำบุญให้น้องด้วยนะคะเพราะว่าน้องชมพู่ชอบเล่นเด็กผู้หญิงอะค่ะ
เล่นเอายามาทาเล็บป้ายเล็บอะไรแบบเนี้ยอืม
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการสร้างห้องน้ำวันนี้ช่างก็วางเสาใช้เหล็ก
วางโครงสร้างคร่าวช่างบอกว่างานช้าหน่อยเพราะฝนตกทุกวันเลยนะคะ
หลังจากนี้อีกสามวันถ้าฝนไม่ตกเนี่ยนะ ห้องน้ำที่บ้านของน้องชมพู่จะเสร็จเรียบร้อย
ห้องน้ำใหม่นะคะทุกวันนี้พ่อแม่ของน้องชมพู่ก็ไปใช้ห้องน้ำที่บ้านน้าตายค่ะ ครับ ท่านผู้ชมครับถ้าจะพูดถึงความคืบหน้าในการสืบ
สวนคลี่คลายคดีน้องชมพู่เนี่ยวันนี้เก้าสิบแปดวันนะฮะตำรวจยังทำงานอยู่นะครับยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครยังไง
ยังไม่ได้บอกว่าจะหยุดจะพักคดีด้วย ก็ยังเดินหน้าสืบสวนคลี่คลายคดีเหมือนเดิม ใช่ค่ะ

มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ติดตามข่าวคดีน้องชมพู่เนี่ย
เขาได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับหลักฐานทางคดี
แต่การตั้งข้อสังเกตมันก็อาจจะทำให้ใครถูกพาดพิงเสียหายหรือไม่อย่างไร
เราก็พยายามตรวจสอบเพิ่มเติมให้
ถ้าท่านยังจำได้นี่เป็นภาพวันที่เจอศพน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟ
วันที่สิบสี่พฤษภาคมช่วงค่ำ
เขาบอกว่ามันมีหลักฐานอย่างหนึ่งอยู่ใกล้จุดเจอศพน้องชมพู่
แต่ไม่มีใครได้สนใจ นั่นก็คือถุงมือ
แล้วก็อ้างว่าเป็นถุงมือชนิดเดียวกันกับยี่ห้อเดียวกันกับที่ณแต
หรือว่านายกระแตนายนารินหลาโพน้าชายของน้องชมพู่เนี่ย
เพราะว่าณแตนี่เขามีฟาร์มหนูพุกหรือว่าหนูนา
เราก็เลยตรวจสอบข้อมูลนี้ไปยังสำนักงานพิสูจน์หลักฐานจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ว่าในวันที่มาเก็บหลักฐานเนี่ย
เจอถุงมือชนิดนี้อยู่ในจุดเกิดเหตุที่เจอศพน้องชมพู่ไหม
ทางสำนักงานพิสูจน์หลักฐานจังหวัดมุกดาหาร
ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า
หลักฐานที่ไปเก็บในวันนั้น

ส่วนถุงมือที่อยู่ข้างศพน้องชมพู่
ที่ท่านเห็นในภาพเนี่ยแล้วมีคนเอาไปอ้างกันเนี่ยนะ
เป็นถุงมือของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ขึ้นมาเก็บศพน้องชมพู่
ในวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ส่วนทางณแตนะครับน้าชายของน้องชมพู่
พอรู้เรื่องนี้นะครับบอกกับทีมข่าวของเราว่า
เท่าที่ดูในภาพที่เขาเอามาโพสต์เนี่ยนะ
ยังไงไม่ใช่ถุงมือชนิดเดียวกันกับที่ใช้จับหนูที่นาแตสั่งมาขายอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นไม่ว่าถุงมือชนิดนี้จะเป็นของเจ้าหน้าที่หรือไม่เจ้าหน้าที่ก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ยังไงซะมันไม่ใช่ถุงมือแบบที่นาแตสั่งมาขายเพื่อใช้จับหนู
เพราะมันคนละอย่างกันนี่เขาบอกเนี่ยให้ดูในภาพเนี่ยไม่ใช่เลย
ถือว่าโพสต์ข้อมูลเท็จแล้วก็ทำให้เขาได้รับความเสียหาย
ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะ อ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่กันแล้วกัน ครับ